หมาพิษบูของคุณหงหรือว่าเจ๊หงเนี่ยนะฮะ
เท่าที่ผมจำได้ก็มีสิงหาสุริยะปาริดา
แต่ว่าตอนนี้เธอบอกว่าเธอคิดถึงเหลือเกินขอสักตัวได้ไหม
อยากจะขอภูริดากลับไปเลี้ยง
ถูกต้องถูกต้องเธอบอกว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้า
ถ้าไม่มีของรักสักอย่างหนึ่งอยู่กับเธอเนี่ยเกรงว่าอาการมันจะหนักขึ้นมา
ก็เลยขอภูริดากลับไปเลี้ยงสักตัวเถอะนะฮะไปดูหน่อย
เมื่อวานนี้จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีเจ้าของใหม่มารับเจ้าพิษบูไปเลี้ยงแหละนะฮะ
เจ๊หงเองเจ้าของพิษบูเองก็ไปเดินทางไปที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูล
ไปหาเจ้าหมาที่เหลืออยู่นะฮะหลังจากที่มีคนใจดีคนที่เขารักสัตว์เนี่ย
หงก็เลยอยากจะมาเจอหน้าพวกมันนะครับ
นะฮะเอากลับไปเลี้ยงนะแล้วก็มีการส่งมอบให้
พร้อมคุณหงก็ได้ให้เวลาพาริดาเนี่ยลองไปอยู่กับผู้ที่อุปการะดูตามลำพังก่อน
ปรากฏว่าพาริดาเองไม่ได้มีอาการดุร้ายเลยครับ
วิ่งเข้าไปหาไปเล่นกระดิกหางกับเขา
จนคุณหงมั่นใจทีมงานมั่นใจว่าเขาจะไปอยู่กันได้
พาริดาก็เลยส่งขึ้นรถไปกับเจ้าของใหม่กลับไปที่ปฐุมธานีเป็นที่เรียบร้อย
คุณหงเองคุณผู้ชมก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขารักสุนัขมาก
เขาก็มีท่าทางที่ค่อนข้างจะอะไรอวรแหละเฝ้าดูตลอดเวลาครับ
เจ้าของใหม่ก็บอกว่าคุณหงคุณหงเนี่ยสามารถไปหามาได้ตลอดเวลานะ
ไปหาพาริดาได้เลยนะแล้วก็ให้เบอร์อะไรแลกเบอร์กันไว้เนี่ยเขาก็ไปดูแบบฝากด้วยนะ
อะไรถ้าเกิดหงคิดถึงหงขอไปดูนะเขาก็โอเคคุยกัน
ทีนี้หลังจากนั้นคุณหงก็บอกกับทีมข่าวนะฮะว่า
ส่งสุริยะไปแล้วเนี่ยให้กับเจ้าของใหม่
พอกลับบ้านคือรู้สึกรับไม่ได้
คือเขาบอกว่าเขาคิดถึงหมาทั้งหกตัวมากเลยนะฮะ
ก็เลยเดินทางกลับมาที่ที่นี่ในวันนี้แล้วก็ไปคุยกันกับทางวอสด็อกนะฮะ
แล้วก็คุณหมอบอกว่าขอได้ไหมขอภูริดากลับไปเลี้ยงหนึ่งตัวได้ไหม
คือหงเองก็เป็นโรคซึมเศร้าถ้าหงไม่มีของที่หงรักสักอย่างหนึ่งเนี่ย
หงกลัวว่าอาการมันจะหนักขึ้นมาเขาก็รู้ตัวนะแล้วเขาก็บอกว่าหง
คุณผู้ชมดูดิเขานอนข้างกงอะ เขาบอกว่าหงขอสัญญาว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย
หงจะไม่ปล่อยสุนัขออกมานอกห้องเด็ดขาดแต่จริงแล้วมันไม่ควรจะทำแบบนั้นนะ
มันควรจะให้มันได้วิ่งเล่นได้ผ่อนคลายบ้างเพราะเดี๋ยวมันจะดุร้ายนะคุณหงนะ
แต่หากจะพาไปวิ่งเขาบอกว่าเขาจะเอาเชือกคล้องตัวมันแล้วก็ตามมันไปโดยที่จะไม่ปล่อยให้มันเพ่นพ่าน
เหมือนที่ผ่านมาในอดีตนะจึงขอความเมตตาและเห็นใจให้โอกาสหงได้เอาภูริดาไปเลี้ยงอีกครั้งได้ไหม
ดูสิเขานอนคุยกันอย่างนี้คุณผู้ชมด้วยความที่เขารักกันมากอะนะ
คือเป็นของที่เป็นสัตว์ที่ดีต่อใจเขาไงสุขภาพกายที่ดีได้เนี่ยต้องสุขภาพใจที่ดีก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องรอประเมินว่าตอนนี้จิตใจคุณหงพร้อมไหมนะที่จะรับเจ้าภูริดากลับไปเลี้ยงหรือเปล่านะครับ